ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้เสาร์ที่เจ็ดสิงหาคม
ในพื้นที่กรุงเทพมีการนัดชุมนุมของมวลชน

จุดเป้าหมายก็คือเวลา สิบสี่ นาฬิกาที่บริเวณพระบรมมหาราชวังนะครับ
เพื่อไปยื่นข้อเรียกร้องต่างนะฮะ
กลุ่มที่นัดกันก็มีเยาวชนปลดแอบ

กลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
แล้วก็แนวร่วมอีกหลายกลุ่มด้วยกัน
วันนี้ทางตำรวจนครบานได้แถลง
บอกว่าจากรายงานแล้วก็ข้อมูลจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่สามกลุ่ม

ไล่ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป นัดหมายกันในพื้นที่บริเวณโดยรอบ
ใกล้กับพื้นที่ธรรมเนียบแล้วก็พระบรมหาราชวังนะฮะ
หลังจากนั้นจะเคลื่อนขบวนไปที่พระบรมหาราชวังในเวลา สิบสี่ นาฬิกา
ตำรวจนครบานเตือนว่าขณะนี้พื้นที่กรุงเทพเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
พื้นที่สีแดงเข้ม การมาชุมนุมเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรค
และเข้าข่ายความผิดของพรกรฉุกเฉินด้วยเพราะฉะนั้นขอเตือนผู้ชุมนุมว่า
จะต้องถูกดำเนินคดีโดยไม่มีข้อยกเว้น ตอนนี้ตำรวจเตรียมกำลังเอาไว้ สามสิบแปด กองร้อยนะฮะ
กองร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนายก็ตก ห้าพัน กว่านาย เพื่อจะรับมือกับสถานการณ์การชุมนุมวันพรุ่งนี้ ค่ะ
จะตั้งจุดตรวจค้นอย่างเข้มข้นสิบสี่จุดรอบพื้นที่ที่จะมีการชุมนุม
แล้วก็ต้องระวังเรื่องของมือที่สามด้วย รวมทั้งมีรายงานว่าผู้ชุมนุมที่เขา อยู่คนละฝากกับกลุ่มที่นัดชุมนุมพรุ่งนี้
ก็อาจจะมารวมตัวกันเพื่อต่อต้านตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันครับ
มีการจุดเพลิงเผาตามจุดต่างๆนะครับหรือว่าใช้ระเบิดเพลิงคว่างไปแล้ว
นะครับอาจจะเจตนาหรือจงใจ ก่อให้เกิดเพลิงไหม้ในในอาคารของผู้อื่น
เหล่านี้ครับ ถ้าเราไม่ทำการป้องกันนะครับ เราไม่มีมาตรการใดๆนะครับ อันตรายก็จะเกิดลุกลามใหญ่โต
ส่วนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์
จากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ จากการชุมนุมในช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างสัปดาห์ก่อนก็มีนะฮะ
แล้วก็บอกว่าชุมนุมในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนบาดเจ็บไปหลายคน
จากการใช้สารเคมีใช้แก๊สน้ำตาใช้กระสุนยางของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ซึ่งอาวุธที่ใช้ทั้งหมดก็มาจากภาษีของประชาชน
ก็เลยขอเรียกร้องให้หยุดการทำร้ายประชาชนนะฮะ
ขณะเดียวกันวันนี้ที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับ
นายศิราเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐ
วันนี้ไปยื่นหนังสือถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาล
ขอให้พิจารณาเพิกถอนการให้ประกันตัวไผ่ดาวดิน
หรือว่านายจตุพัฒน์บุญพัฒนารักษา
ซึ่งเป็นแกนนำผู้ชุมนุมคนหนึ่งกับพวกอีกรวมยี่สิบเก้าคน
หลังจากที่พบว่ามีการกระทำผิดซ้ำในหลายครั้งเป็นการฝ่าฝืน
แล้วก็ผิดเงื่อนไขการให้ประกันตัวของศาล
นายศิลาบอกว่าถ้าเกิดว่าสารเพิกถอนการประกันตัวเนี่ย
แล้วใครสามารถไปจับตัวไผ่ดาวดินได้นะ
จะให้รางวัลนำจับห้าร้อยบาท
คุณศิราเขาบอกเขาตั้งรางวัลนำจับห้าร้อยบาทนะ
เดี๋ยวฟังดูนะฮะ ที่ผมประเมินเนี่ย ผมประเมิน น้อยกว่านี้ นะนี่คือ เห็นว่าห้าร้อย

จริงก็คือไม่อยากให้ไม่ต้องให้ก็ได้มั้ง
ก็ พอมีข่าวว่าคุณศิราเขาตั้งรางวัลนำจับ ยังไงดี
แบบนี้ถ้าสารเพิกถอนประกันตัวไผ่ดาวดินกับบรรดาแกนนำผู้ชุมนุมทั้งหลายเนี่ยนะ
เพนกวินพริชชีวรักษ์หนึ่งในแกนนำกลุ่มรัศดรโพสต์เลยฮะ
บอกว่าที่นายศิระให้รางวัลนำจับไผ่ดาวดินเนี่ยห้าร้อยบาทเนี่ย
ผมขอประกาศจับ พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรนี่ฮะ พลเอกอนุพงศ์
นายอนุทิน ร้อยเอกธรรมนัฐและทุกคน นี่ฮะ
บอกใครจับได้มาเอารางวัลกับผมนี่ประมาณอย่างนี้เลยนะครับ

เพนกวินก็บอกว่าตอนนี้มีรถคันหนึ่งทะเบียนกรุงเทพเนี่ยมาจอดที่ อยู่ในแถวบ้าน
อะไรเนี่ยติดโค้งติดเครื่องอะไรค้างไว้อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ

ก็ไม่รู้รถใครนะอาจจะเป็นเพื่อนบ้านแถวนั้นหรือว่าคนผ่านไปผ่านมาหรือเปล่า

เอาเป็นว่าพรุ่งนี้จะมีการชุมนุมในพื้นที่กรุงเทพนะครับ ค่ะ